เอามาดูยังอยู่กันเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะคะ
เป็นเรื่องของต่อสัตว์ที่มีพิษนั่นเองค่ะ
คราวนี้เกิดเหตุขึ้นที่สำนักปฏิบัติธรรม
คือมันมีรังต่อรังใหญ่อยู่แล้วลมมันพัดแรงอะค่ะ
พอรังต่อแตกคือเนี่ยนะโอ้โหบินมาตอมคนงานที่เขาทำงานอยู่
จนเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะทำให้คนงานน้าหลานเนี่ยเสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศเป็นบรรยากาศของการที่ญาติของผู้ตาย
คือนางรัฐดาจงเทพเป็นคนงานก่อสร้างที่ถูกฝูงต่อรุมต่อย
ญาติก็เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลตรังรวมแพทย์ที่จังหวัดตรังค่ะ
เพื่อที่จะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครราชศรีมา
บรรยากาศเมื่อวานเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เพราะว่านางรัฐดายังไม่ได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
แต่ว่าหลังจากที่โดนฝูงต่อรุมต่อยแล้ว
นอนรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูสามวัน
แล้วก็เมื่อวานช่วงบ่ายเสียชีวิตนะคะ
สามีของนางรัฐดาก็คือนายปฏิพัฒน์เจริญวงศ

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองตุลาคม
ตอนนั้นคนงานประมาณสิบคนก็กำลังเร่งงาน
เร่งงานทำงานก่อสร้างให้เสร็จอยู่บริเวณลานหน้าถ้ำตามปกติ
แต่ว่ามันมีลมพัดแรงอะค่ะทำให้รังต่อเนี่ยมันหล่นลงมา
แล้วต่อก็แตกฮือทั้งรังเลยนะคะ
คนงานวิ่งแยกย้ายลงมาด้านล่าง
แล้วทีนี้บันไดมันเป็นบันไดชั่วคราวลงมาลำบาก
ซึ่งฝ่ายสามีก็ได้ขึ้นมาด้านบนเพื่อมาช่วยภรรยากับหลาน

ก็เลยอุ้มหลานแล้วก็รีบวิ่งลงบันไดมา
แต่ตัวต่อมันรุมจนเกาะจนเป็นสีดำทั้งตัว

ทีนี้สามีก็พยายามตะโกนเรียกคนมาช่วยเอาผ้ามาปัดออก
แล้วก็นำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาล
มันก็ไปผูกเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อด้วยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องความเชื่อว่าไม่ได้เส้นไหว้บอกกล่าว
ก่อนที่จะมามีการก่อสร้างซ่อมแซมต่อเติมในสำนักปฏิบัติธรรม
สามีเนี่ยบอกนะคะว่าส่วนตัวก็มีความเชื่อในเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ก็ยอมรับว่าผมละเลย
ยกมือไหว้อย่างเดียวไม่ได้จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่อยู่บริเวณนั้นก็เลยทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีคนงานถูกงูกัดต้องไปรักษาตัว
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดความสูญเสียกับครอบครัวของตนเองนะคะ
ฟังเสียงสามีของนางรัฐดาที่เสียชีวิตหน่อยค่ะ
พอมันล่วงลงมาปุ๊บใช่ไหมผมก็ตกใจ

ตกใจก็พากันวิ่งลงเขา วิ่งลงเขาทีนี้
พอวิ่งลงไปถึงขั้นขั้นที่สองอะ
ผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันยังเหลือหลานผมกับแฟนผมอยู่อะไรอย่างนี้
ก็เลยวิ่งขึ้นมารับเขาเอาผ้าเอาอะไรมาปัด
ตัวต่อให้คือตอนนั้นตัวต่อรุมเต็มหมดแล้วครับ อืม

คือมันตกอยู่ตรงหน้าอย่างคนนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตอดอยู่ตรงหน้าพี่ รังขนาดเท่าโอ่งนะครับ
ใหญ่ ถังใหญ่มาก
ทีนี้เราก็ไปสอบถามทางด้านเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมปู่เสือ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้องตะโกนว่าโดนต่อต่อยโดนต่อต่อย
ทีนี้ก็ไปทำพิธีปัดเป่าให้

ทีนี้สาเหตุที่เกิดขึ้นทางด้านเจ้าสำนักก็เชื่อว่า
ไม่มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้ขอขมาหรือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุบริเวณด้านล่างไม่มีลม
แต่รังต่อมันอยู่ด้านบนไงคะมีลมด้านบน

รวมถึงที่ผ่านมารังต่อรังนี้ก็ไม่เคยทำร้ายคน
ส่วนหลังจากนี้ค่ะทางด้านเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมก็บอกนะคะ
ต้องให้คณะกรรมการเข้ามาจัดการให้หมดไป

เพราะว่าตอนทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย
ก็มีต่อเนี่ยเริ่มมาทำรังตรงจุดเดิมอีกแล้วเหมือนกันนะคะ ครับ